จังหวัดปราจีนบุรีคุณผู้ชมครับในงานศพคือญาติญาติเขาก็นอนเฝ้าใช่ไหม
นอนเฝ้าปรากฏว่ามีหัวขโมยเข้าไป นะครับ ไปขโมยนี่มาแล้วมาแล้วเอาตังค์ไปได้ อืมค่ะ
เอาโทรศัพท์มือถือไปได้ครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึก แปด สิงหาคมนะครับที่วัดสุทธิธรรมอำเภอศรีมหาโพธิ์ ค่ะ
ผู้ชายเสื้อสีดำคนนี้นี่เห็นไหมฮะ เขาก็นอนเฝ้าศพกันนะนะเนี่ยนอนในศาลาเนี่ย
หมอนี่ครับไปหยิบเงินสด สี่พัน กว่าบาทไปโทรศัพท์มือถืออีกสองเครื่อง
จากนั้นผู้เสียหายครับโพสต์คลิปนี้ลง เฟซบุ๊ก เพื่อหาเบาะแสมีพลเมืองดีเข้ามาให้ข้อมูลบอกว่า
ใช้เวลาสืบไม่นานไปแล้วไปแล้วได้ของไปแล้วเดินริ้วเลยนะครับตามไปจับใน
เงินไม่เหลือแล้วครับสี่พันกว่าบาทหมดนะครับ
เจอแต่โทรศัพท์มือถือของกลางหนึ่งเครื่อง
ตำรวจพาไปสอบสวนที่โรงพักคุยกันสองชั่วโมงไม่ได้อะไรเลยคุณผู้ชม
คุยกันไม่รู้เรื่องนะครับตำรวจบอกเอาอย่างนั้นขังก่อนนะฮะ
เดี๋ยวค่อยสอบสวนกันใหม่อันนี้โทรศัพท์ที่นะครับเจอในตัวผู้ก่อเหตุ
ตำรวจได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาจากญาตินะครับบอกว่าอ๋อเขาเป็นผู้ป่วยจิตเวทนะ
คุณตำรวจคนนี้ดมกาวดมกาวบ่อยน่าจะคงหลอน นะครับแล้วก็ก่อเหตุแบบนี้
ตำรวจต้องตรวจสอบก่อนบอกว่านายเอเนี่ยป่วยจิตจริงหรือเปล่า
เป็นผู้ป่วยจิตเวทจริงหรือเปล่าถ้าเป็นจริงก็ส่งนะฮะส่งบำบัดไป
แต่ถ้าแกล้งแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายครับ ค่ะ